เพื่อนเขาออกชวนกันไปยิงปลาครับ
ปรากฏว่าหนึ่งในนี้ไม่รู้ว่าไปโดนอีท่าไหนฮะ
ลูกดอกที่ใช้ยิงปลามันกระเด็นเข้าหน้าเขาจังเลย
คลองแห่งนี้ครับพากันไปยิงปลา

แล้วบริเวณนั้นก็จะมีริ่มเลือดตกอยู่ด้วยครับ

โดนลูกดอกเนี่ยแทงเข้าไปแล้วก้านมันทิ่มสวนออกมาเนี่ย
เจ้าหน้าที่ต้องมาประถมพยาบาลกันแบบนี้ครับจุดเกิดเหตุนี่คือ
เรียบคลองเปรมประชากรครับในพื้นที่อำเภอสามโคก
จังหวัดปฐุมธานีครับช่วงสายที่ผ่านมาวันนี้เองครับ
ที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่แล้วก็ชาวบ้านช่วยกัน
เพราะนี่คนเจ็บเอาผ้าพันเหมือนกับมัมมี่ส่วนหน้านะฮะ
เพื่อป้องกันเพราะว่าลูกดอกมันปักคาอยู่แบบนั้นนะครับ
นอนเจ็บอยู่บนสะพานครับเจ้าหน้าที่ปฐมพยาบาลเสร็จแล้ว
รีบนำตัวส่งรักษาโดยด่วนอาการสาหัส คนเจ็บตอนนี้ทราบชื่อคือ
นายธวัชชัยอายุห้าสิบเอ็ดปีใกล้ๆกันพบปืนยิงปลาของคนเจ็บตกอยู่ด้วยครับ
อยู่ตรงแถวมอเตอร์ไซค์นั่นแหละ สอบถามเพื่อนของคนเจ็บ
เล่าให้ฟังบอกว่าชวนกันมายิงปลานี่ฮะอุปกรณ์ยิงปลาของเขา
ชวนออกมายิงปลาตั้งแต่เช้าตัวของเพื่อนคนเจ็บ
ก็ไปยิงอีกด้านหนึ่งใกล้กันสักพักได้ยินเสียงคนเจ็บ
ร้องโอ๊ย แล้วล้มตึงหงายหลังหันมาดู โอ้โหนี่ อ้าว โอ๊ย
ลูกดอกแบบนี้ลูกดอกลักษณะแบบนี้ปักคาเข้าไปที่หน้าของเพื่อนเขาอะฮะ
เต็ม ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันกระเด็นมาเข้าหน้าได้ยังไง
คือยิงผิดหรือเหตุการณ์นี้เขาทำเองหรือใครเป็นคนทำ
อยู่ระหว่างการตรวจสอบต่อไปนะฮะเดี๋ยวเราติดตามความคืบหน้า
เพราะว่าอาการค่อนข้างจะน่าเป็นห่วงแต่ตอนนี้ถึงมือคุณหมอแล้ว
หายไวฮะ โอ้น่ากลัวมากนะคะ